ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีนความรักทั้งคนโสดและคนมีครอบครัว
ให้ระวังจะมีรักซ้อนรักไม่เปิดเผยที่จะนำความทุกข์ใจมาให้
ระวังคนรักไม่จริงคนมีเจ้าของมาแสดงตัว
จะเกิดความไม่สงบในครอบครัว สุขภาพไม่ปรากฏเรื่องร้ายๆในช่วงนี้
มีเพียงครั่นเนื้อครั่นตัวระวังอย่าให้ลื่นล้ม
โดยเฉพาะล้มในห้องน้ำ การเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง
ต้องนำเงินออมออกมาใช้ด้วยความจำใจรายจ่ายทั้งประจำทั้งจรเข้ามา
ขอให้งดให้กู้ยืมเข้มงวดกับการใช้จ่ายซื้อของฟุ่มเฟือย
การงานมีแนวโน้มรุ่งโรศประสบความสำเร็จ
สมหวังตามที่คาดไว้แต่ระวังการมีปากเสียงกับเจ้านาย
ผู้บังคับบัญชาจนผิดใจกันทำธุรกิจเอง
ให้ชะลอการขยายงานไว้ก่อนอีกไม่นานจะดีเอง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์